เรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมมันมีเงื่อนงำ

รถหลวงคันนี้เนี่ยในรถน้ำมีประหลัดมากันสองคน
แล้วปรากฏว่ารถไปตกลงในน้ำ
แล้วพี่รู้ไหมในรถนี้นะ

แรกคิดว่าอย่างนั้นแต่ว่าคนที่รอดออกมาได้
คุณผู้ชมคิดดูแล้วกันประสบอุบัติเหตุสองสามทุ่ม
แล้วคนที่รอดออกมาได้มาแจ้งความมาบอก

ใช่คนที่รอดออกมาได้เขามาบอกมาแจ้งความให้คนไปช่วยตอนเช้า

นี่ไงนี่คือข้อสงสัยแล้วพอไปดูนะ
คนที่ตายอยู่ในรถเจอเป็นรอยเหมือนกับโดนยิง
แล้วคนที่ออกมาได้ก่อนเขาบอกว่าเขาเอาปืน
ยิงกระจกทุกบานเลยแล้วเขาหนีรอดออกมา

ลองดูค่ะจังหวะนี้ที่ไปเอารถช่วยชีวิตเนี่ยนะคะ
นี่ค่ะอันนี้คือตอนเช้าแล้วนะ
แล้วเห็นรถคันนี้ที่มันจมอยู่ในน้ำ
เขาต้องไปดึงต้องไปพลิก
แล้วก็เอารถขึ้นมาบนฝั่ง
คุณผู้ชมค่อยแกะรอยค่อยตามข่าวนี้ไปนะคะ
เพราะว่าพอฟังข่าวนี้จนจบจะแบบ

เรื่องนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่มูลนิธิสว่างสาแก้วค่ะ

ที่ตำบลหนองว่าอำเภอเขาชะกันจังหวัดสะแก้ว
ช่วงเจ็ดโมงเช้าเมื่อวาน

ว่ามีรถของประหลัดอำเภอตกลงไปในฝ่ายน้ำล้น
แล้วก็จัดเจ้าหน้าที่ประดาน้ำลงไปงมร่างผู้เสียชีวิต
เจอร่างของประหลัดกล้าหรือว่านายคมสรรสุรณัฐกุล
เป็นประหลัดฝ่ายทะเบียนอำเภอสนามชายเขตจังหวัดฉะเชิงเศร้า
ทีนี้รถคันนี้จริงแล้วมีประหลัดมากันสองคน
คนหนึ่งก็คือประหลัดก้าเป็นผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
และอีกคนนึงเนี่ยก็คือเป็นจ่าเอกเกริกชัยโพทองประหลัดอำเภอสนามชายเขต
ทีนี้พอได้ข้อมูลมาว่ารถกระบะคันนี้ค่ะ
ขับมาจากบ้านทุ่งส่อหงษาจะไปวัดพวงนิมิตรที่เขาชะกันจังหวัดสะแก้ว
แล้วตอนขับผ่านฝ่ายน้ำล้นบ้านเกาะรังเนี่ยเกิดอุบัติเหตุ
รถกระบะคันนี้เสียหลักตกลงไปในฝ่ายน้ำล้น
แล้วที่บอกว่าแปลกเนี่ยคือรถเกิดอุบัติเหตุตั้งแต่ตอนสามทุ่ม
ทุ่ม อ่า คืนวันจันทร์ สามทุ่มคืนวันจันทร์
แต่เมื่อกี้ภาพตอนเช้าคือเช้าของวันอังคารเจ็ดโมง
ที่มีการกู้รถมาแล้ว ก็นำร่างคนตายขึ้นมาเนี่ยมันแปลกตรงนี้จุดหนึ่งแล้วนะว่าเอ๊ะทำไมอะในเมื่อเกิดเหตุอะไม่มีเจ้าหน้าที่รู้เลยเหรอตั้งแต่ตอนกลาง คืนอะสี่ ทุ่มห้าเออ อืม อืม
เที่ยงคืนไม่มีเลยเหรอ ทีนี้คนรอดชีวิตก็คือจ่าเอกเกริกชัยเล่าให้ฟัง
บอกว่าหลังจากเกิดเหตุนะตอนนั้นน่ะรถมันพุ่งลงไปในน้ำแล้วอะ
รถกำลังจะจมแล้วใช่ไหมผมเอาปืนยิงกระจก
ยิงสามนัดให้กระจกแตกหนีออกจากตัวรถ
เพราะว่าตอนแรกพยายามที่จะทำทุกวิถีทาง

แต่มันไม่แตกมีปืนอยู่ยิงเลย
หลังจากนั้นก็วิ่งไปหลบในป่า ครับ
แล้วตอนเช้าเจอชาวบ้าน
ก็เลยบอกชาวบ้านให้ช่วยแจ้งตำรวจ
มาตรวจที่เกิดเหตุแล้วก็นำรถขึ้นมา
อืมพอเขาบอกแบบนี้แล้วก็เลยเอ๊ะ
ถ้าออกมาจากรถได้ ทำไมต้องไปหลบในป่านะ เออ
กลัวอันตราย ใช่ไหมตอนประสบอุบัติเหตุ
ยันหกโมงเช้าเลย ใช่
มันก็น่าตั้งคำถามว่าจ่าเอกเกริกชัยเนี่ย
ทำอะไรทำไมมาแจ้งเหตุเอาตอนหกโมงเช้า
แล้วร่างของปลัดกล้าหรือว่าคมสันเนี่ย
มีแผลฉีกขาดที่ขมับข้างขวา
หรือว่าประสบอุบัติเหตุแล้วหัวไปกระแทก
แล้วก็มีแผลฉีกขาดที่หูซ้าย
แผลที่แขนขวาสองแผลซึ่งยังระบุไม่ได้นะคุณผู้ชมว่า
มันโดนกระสุนยิงหรือว่าเกิดจากอะไรกันแน่ครับ

คนขับแตก แต่ไม่มีร่องรอยกระสุน อืม
อ้าว แต่ไหนว่า
จ่าเอกเกริกชัยบอกยิงมั่วเลยใช่ไหม

แต่ตำรวจดูเบื้องต้นเนี่ยไม่เจอร่องรอยกระสุน

และเบาะรถส่วนบริเวณรอบคันเนี่ย
มีรอยขูดกระแทกและดินโครนติดรถครับ
สอบปากคำจ่าเอกเกริกชัยก็ยืนยันว่า
เป็นอุบัติเหตุเกิดขึ้นโดยสุดวิสัย

ผมไม่ได้มีปัญหาทะเลาะกับประหลัดกล้าแต่อย่างใดนะ

ผู้ชมลองจินตนาการภาพดูว่าเอ๊ะ มันจะมันจะเป็นแผลจากอะไรได้บ้าง คือตั้งข้อสังเกต
ว่าสมมุตินะสมมุตินะ ถ้าโดนยิง แล้วโดนยิงจากคนข้างนอกรถ อะก็อาจจะมีแผลด้านขวาก็ถูกแล้ว อืม อืม อ่า อ๋อ

หรือเปล่าคุณผู้ชม เพราะว่าอย่าลืมว่านอกจากแผลฉีกขา
ที่ขมับขวาแล้วมันยังมีแผลฉีกขาดที่หูซ้าย
แล้วก็แผลที่แขนด้านขวาด้วย
ยังไม่รู้นะว่าไอ้แผลฉีกขาดที่ว่ามันโดนยิงหรือจากอะไรกันแน่

ก็ดูเครียดสูบบุหรี่แบบมวลต่อมวลเลย
แล้วก็บอกกับตำรวจว่าจำทางไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรเยอะไม่ได้หรอก
ทีนี้เจ้าหน้าที่พยายามเค้นถาม ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ทำไมเกิดอุบัติเหตุตั้งแต่สามทุ่ม
รอเวลาจนถึงหกโมงเช้าเก้าชั่วโมงนั้นน่ะทำอะไรอยู่

อ่าแล้วพอคุณขึ้นมาแล้วคุณอยู่ตรงไหน

แล้วคุณทำอะไร ก็ วิ่งไป

ที่ผม ที่ปืนผมอยู่กับ
แล้วตอนนั้นน่ะเห็นไหมว่าโดนเขา

อุบัติเหตุไหมเป็นฆาตกรรมไหม
ซึ่งคำให้การของจ่าเอกเกริกชัยเนี่ยบอกว่าเป็นอุบัติเหตุใช่ไหม
แล้วก็ยิงปืนออกไปสามนัดเพื่อยิงกระจก
แล้วเขาจะได้รอดออกมาจากรถเอาตัวรอด
แต่ว่ามันก็มีข้อที่คนก็ถามว่า
สมมุติเวลาที่คุณเกิดอุบัติเหตุคุณเอาตัวรอดมาได้แล้ว
คุณไม่มีความพยายามจะเอาเพื่อนที่อยู่ข้างใน รถ อ้อ

ไม่รู้ไม่รู้อันนี้คือคนที่เขาตามข่าวนี้ก็ตั้งคำถาม
แล้วทำไมไม่แจ้งไม่แจ้งว่ามันเกิดอุบัติเหตุหลังจากนั้นน่ะ
คือตัวของตัวจ่าเอกเนี่ยจ่าเอกเกริกชัยเนี่ยเขาบอกว่าเขาตกใจ
แต่เดี๋ยวต้องรอผลการชนะสูตรศพของประหลัดคมสรรนะ
แล้วก็ดูเศษชิ้นส่วนกระจกเอาเอาขึ้นมาตรวจสอบซิ
มันมีรอยกระสุนหรือเปล่ารวมถึงแผลในตัวของผู้ตายเนี่ย
แผลฉีกขาดที่ว่ามันใช่แผลจากการถูกยิงหรือเปล่านะคะ
แล้วทำไมออกจากรถมาต้องไปหลบในป่าด้วยล่ะ
อืมนั่นแหละนะครับ